ล่าสุดเนี่ยเขามาโปรโมทซิงเกิลใหม่ล่าสุดกับไทยรัฐทีวีของเราด้วยค่ะ

นี่คุณเด็กก็ไม่เว้นเนาะ
เขามุ่งมั่นกับเส้นทางดนตรีแบบไม่มีพัก

ล่าสุดเขาส่งซิงเกิลป๊อปร็อกเนื้อหาดี
อย่างเพลงบันทึกในใจนะคะเอามาให้แฟนเพลงได้ติดตามกันด้วย
โดยทั้งก้าวเกมแล้วก็เป๊บนะคะ
สมาชิกของวงก็ได้เดินทางมาโปรโมทซิงเกิลนี้

พร้อมกับเผยถึงที่มาของเพลงนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าแนวดนตรีจะเป็นแนวที่โตขึ้นนิดหนึ่ง
แล้วก็ขั้นตอนการผลิตงานก็มีโอกาสได้ร่วมงาน
นักแต่งเพลงชื่อดังอย่างพี่ฟองเบียร์

มาฝากชื่อว่าเพลงบันทึกในใจนะครับ
เพลงนี้นะครับก็จะพูดถึงว่าเรื่องของ
คนเรามันจะมีช่วงเวลาเวลาหนึ่งที่เราเหมือน

ที่เขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ก็แต่เคยมีช่วงเวลาดีด้วยกัน
เคยมีช่วงเวลาที่แบบเรายังจดจำมันไว้เสมอ
เราอาจจะกลับไปช่วงเวลานั้นไม่ได้แล้ว
แต่ว่าก็ยังดีครับที่เราได้บันทึกมันไว้ในใจ

เราทำในรูปแบบที่มันค่อนข้างอยู่บนพื้นฐานของเพลงล็อก
ที่มีจังหวะแล้วก็โยกได้
ค่อนข้างแข็งแรงกว่าเพลงที่ผ่านมาด้วยครับ
พี่ฟองเบียร์แต่ง แต่งน้องทองด้วยนะครับ
การตอบรับนี่คือผมว่ามัน
ด้วยความที่เราเราเริ่มกันใหม่เราเริ่มกันเองอะไรอย่างนี้ทำกันเองอย่างนี้
ก็จะไปหวังให้มันแบบตู้มอะไรอย่างนี้คือเราก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น
แต่ว่าก็หวังว่าจะเป็นปากต่อปากเป็นแรงโปรโมทตั้งใจจริงครับ